หุบปากอีเด็กระวังซืนยังไม่สิ้นกินน้ำนม

มึงต้องเรียกมาพูดกับกูสิ่งเดียวกัน
ใครก็อยากใครอยากจะมาท่องเที่ยว ท่องเที่ยวอะไรมีแต่สปปลาวกับไทยท่องเที่ยว

ก็ดีแล้ว

แต่คนอย่างมึงน่ะอดอยาก

อย่าทำให้อีสองล่า แล้วมันก็ยังบอกด้วยว่า
มึงเคยจ่ายประกันชีวิตยี่สองล่าเอ
กูจะไม่ขนให้ด้วยทั้งเจ้าของเรือด้วยเร็วไหม ผมคือตัวเอง
ไปเรียกมาเลยเรียกตำรวจมาเลย วันนี้กูจะดัง ระดับโลกเลยล่ะ
สนับสนุนรถยกด้วยจ้ะ เออใช่เอารถยกลงมาเลย ล็อกด้วยนะล้อน่ะ ไม่เกินยี่สิบวันทุกช่องมาหมดเลย เพราะว่า อืมอืมอืมครับ
ฉันรอมาสี่ปีแล้ว แต่เขายิ่งใหญ่ มีคดีแปดคดีปลดกลางอากาศหมด ครับครับครับ อืมอืมอืมอืม อืมครับ
ครับครับ ครับครับใครใครใหญ่ครับ เขาใหญ่จะตายเงินเขาเยอะ ประธานหอการค้าเขาใหญ่ ประธานหอการค้า
เหรอครับ เทศกิจใหญ่ เทศบาลใหญ่ เจ้าหน้าที่ตรงนี้เหมือนหมอเหมือนกับเป็นขี้ข้าของ โอ้เหรอครับ
ข่าว ซี เอ็น เอ็น ด้วย ช่วยช่วยอธิบายหน่อยครับ

อ๋อครับ ขอบคุณมากที่มาถ่ายรูปดิฉัน ที่ ครับครับครับครับ

สาเหตุเดี๋ยวก็ออกทีวีทุกช่องเร็วนี้แหละค่ะ